ติดความคืบหน้ากรณีของผู้ต้องหาแอมนะฮะ
หรือว่าที่หลายคนเรียกเธอว่าแอมสายนายนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าทางตำรวจนั้น
ก็เชิญบุคคลใกล้ชิดสนิทสนมมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพุ่งเป้าโฟกัสไปที่กองปราบเลยฮะ
มาอีกสองคนตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นผู้หญิงทั้งคู่
คนหนึ่งชื่อจอยเป็นเพื่อนของแอมเคยให้ปากคำแล้วก่อนหน้านี้
และอีกหนึ่งคนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ชื่อว่านก
เป็นพยาบาลสาวโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านฝั่งทนนะครับ
เมื่อเช้านี้ครับทั้งสองคนก็เดินทางมาให้ปากคำที่กองปราบนะฮะ
นกเนี่ยนั่นแหละครับลูกศรสีเขียวชี้นะฮะส่วนจอยลูกศรสีเหลืองชี้ตรงจุดนั้นนะครับ
ยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
พนักงานสอบสวนลงมารับตัวทั้งสองคนด้านล่างนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำจนถึงตอนนี้นะฮะ สิบเอ็ดโมงกว่า
นกให้ข้อมูลกับทีมข่าวเบื้องต้นบอกว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็กลัวว่าจะกระทบกับหน้าที่การงาน
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำเธอย้ำนะครับว่าเธอเดินทางมาวันนี้
เพื่อมาให้การในฐานะที่แอมเนี่ยชอบไปปรึกษาเกี่ยวกับอาการของคนที่ตาย
เนื่องจากภาวะหัวใจล้มเหลวเท่านั้น

เรื่องนี้ถ้ามีคนตายด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว

ตลอดทั้งวันก็คาดว่าน่าจะมีพยานบุคคลอื่น

ทยอยเดินทางเข้าให้การอย่างต่อเนื่อง

ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงกระแสข่าว
ว่าอาจจะมีการออกหมายจับ
อดีตสามีของแอมที่เป็นรองผู้กำกับที่เป็นตำรวจ

เดี๋ยวรอการตรวจสอบอีกครั้งเพราะว่า
ก็เห็นว่าจะต้องมีการเชิญตัวมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษา

ซึ่งเป็นตำรวจเป็นรองผู้กำกับ
มาให้ปากคำเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

ก็ยังไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยนะฮะ ค่ะ

ในขณะที่เหยื่อที่มีความเชื่อมโยงกับแอมเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เราสรุปได้เบื้องต้น
ตามคดีที่ตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้ฮะ

ขยับเป็น เจ็ด พื้นที่แล้วนะครับ

นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรี

สามีของแอมที่แอมบอกว่า
ท้องกับเขาแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือ

เพิ่งคลอดลูกน้อยอายุเพียงแค่หนึ่งเดือน

ได้รับมาจากแอม เป็นยาลดความอ้วน
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะฮะ

อันนี้คือสรุปเรื่องของพื้นที่นะที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง
คราวนี้กลุ่มที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอม
ถ้ากลุ่มใหญ่เลยเนี่ยตอนนี้ตำรวจตั้งข้อสงสัยก็คือ
เป็นการเกี่ยวข้องเงินเงินทองทอง
กลุ่มวงแชร์มรณะครับนี่คือกลุ่มแรกนี่นะฮะ
เอาถัดไปครับนอกจากกลุ่มวงแชร์มรณะแล้วก็จะมีกลุ่มอื่นๆอีกตามมานะครับ
ถัดไปนั่นก็คือกลุ่มให้เงินไปปล่อยเงินกู้
บางคนเนี่ยจะมีชื่ออยู่ในหลายกลุ่มเพราะว่าไปผัวพันเกี่ยวข้องกับแอม
บางทีก็มาปรึกษามาขอหยิบยืมมาขอให้ช่วย
กลุ่มต่อไปครับกลุ่มที่สาม เกี่ยวพันกับแอมในลักษณะของกลุ่มเอารถไปจำนำ
นี่นะฮะ กลุ่มถัดไปกลุ่มที่สี่ครับ
กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มที่ให้แอมยืมเงิน
นี่นะฮะก็จะมีเพื่อนของแอมตั้งแต่สมัยมัธยมด้วยนะนายสุรัตน์หรือว่าบี
กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ห้าครับ กลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มที่ให้ดำเนินการทำประกันภัยกู้สหกรณ์
เคสของผู้กองนุ้ยนี่นะฮะแต่ละกลุ่มก็จะมีรายชื่อของบุคคลที่เสียชีวิต
หรือว่ารอดตายเนี่ย สรุปให้ดูในเบื้องต้นประมาณนี้
แต่ตำรวจตั้งข้อสงสัยในหมวกใหญ่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะโอนโอนเงินให้แล้วตายนี่นะครับ
นั่นก็คือ เรื่องราวที่หลายๆคนบอกว่าตามมาหลายวันแล้วเยอะเหลือเกินอะเริ่มงงแล้วนะ
ทีนี้ครับรูปแบบวิธีการแอมวางยาเหยื่อรายต่างๆโดยเหยื่อแต่ละคนจะใช้วางยา
ในลักษณะที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนแคปซูลนะ อย่างเช่นเคสของคุณหนิม ค่ะอื
หรือว่าเคสของคุณปลาที่รอดตายที่เขาบอกว่าเหมือนกับได้เป็นแคปซูลสมุนไพรเพราะว่าเพิ่งหายจากโควิด
แล้วแอมก็เอามาให้บอกว่าเนี่ยช่วยแก้ไอนะให้อาการมันดีขึ้นอันนี้เป็นการ ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานยืนยันนะครับว่า
ตอนนี้หลายๆคนน่าจะเห็นข่าวตามช่องต่างๆสื่อต่างๆโอ้โหตัวเลขทะยานไปสิบแปดศพยี่สิบราย
ในทางตำรวจในทางคดีเนี่ยนะฮะ รวมแล้วตอนนี้มี สิบสี่ เคสนะครับ
เคสแบ่งเป็น สิบสาม ศพบวกกับอีกหนึ่งที่รอดตาย ที่เราเห็นตามข่าว ผังชาร์ตนี้ครับ ค่ะ
ศพและที่รอดตายอีกหนึ่งก็คือคุณปลาตำรวจนับยืนอยู่ที่สิบสี่เคสที่ดูสำนวนแล้ว
เข้าเกณฑ์เข้าเขา ในขณะที่มีรายงานนะครับว่ามีครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายอื่น
ที่เขามาร้องเรียนอยากให้ตรวจสอบเนี่ยตอนนี้ถ้านับรวมทั้งหมดเนี่ยจะมี สิบแปด เคส
รวมแล้ว สิบแปด เคส แต่ที่เข้าสำนวนมีประมาณ สิบสี่ เคสตอนนี้ ตามที่เห็นหน้าจอนี้นะครับ
อะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกรณีของแอมไซยาไนด์ทีนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับข้อหาด้วย
เพราะว่าล่าสุดครับมีการแจ้งหมายจับเนี่ยสิบเอ็ด หมายกับ สิบ เคสที่เกิดขึ้น
หมายที่มีการแจ้งข้อหาไปหลักๆนะครับแอมจะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ในข้อหานี้เนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า คนด้วยกัน ก็คือแถวตรงกลางนะฮะแถวบนสี่แถวล่างอีกสี่ ค่ะ
แล้วก็บวกกับซ้ายมือของจอคือเคสของคุณก้อย ที่โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะฮะ
คือข้อหารักทรัพย์นะฮะ อันนี้ก็จะถูกแจ้งเพิ่ม ส่วนทางด้านของ คุณปลาที่รอดตาย
ที่เธอบอกว่าเธอมีอาการแปลกแต่ว่ามีคนช่วยชีวิตเธอได้ทันเนี่ย
สุดท้ายแล้วของเคสคุณปลาเนี่ยน่าจะเข้าข่ายคือฐานพยายามฆ่า
อันนี้ก็คือ สิบเอ็ด หมายจับกับ สิบ เคสที่มีความพัวพันเกี่ยวข้องกับแอม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทางคดีเดี๋ยวรอความชัดเจนและคำชี้แจงต่อไปนะฮะ
ก็จะมีมาเรื่อยอัปเดตกันแบบนี้
ส่วนทางฝั่งของผู้ต้องหาเองก็ยังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางนะฮะ
แล้วก็ทางทนายเองเขาก็มั่นใจว่าเขาก็ยังคงมั่นใจในตัวลูกความ
แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าพิสูจน์ความยุติธรรม